ทุกผู้ชมครับ มีสวกิติศักดิ์รัตนวราหะนะฮะ
หนึ่งในสมาชิกวุฒิสภาซึ่งต้องบอกว่าหลายคนก็เป็นแฟนคลับของท่านสวกิติศักดิ์
รถทัวร์ไปลงที่พิจิตรก็เยอะเหลือเกิน ตั้งแต่เรื่องคุณพิธาใช่ไหม ค่ะ
นี่ ล่าสุด นะฮะ ที่พรรค เพื่อ ไทยมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลคุณเรือง ไกรก็มายื่นต่อ คณะ พัฒนา การเมือง

เผลอนายกเนี่ยจะไปถึงบิ๊กป้อมเอานะ
บอกขอเป็นหมอเดามีอยู่สองชื่อคือไม่อนุทินก็พลเอกประวิทย์นะฮะ
แคนดิเดตนายกมนตรีให้ที่ประชุมรัฐสภาลงมติให้ความเห็นชอบเป็นนายกเนี่ยนะครับ
ตอนนี้เนี่ยอยากให้เพื่อไทยเนี่ยต้องยอมรับว่าเท่าที่ฟังจากสวหลายคน
บอกเลยว่าหนักใจแทนในการโหวตนายกครั้งที่สาม
เพราะนี่ยังไม่ถึงขั้นที่จะไม่โหวตให้นะฮะแต่อยู่ในขั้นตอนดูคุณสมบัติ
ซึ่งปมที่ดินเลี่ยงภาษีของนายเศรษฐาจะทำให้แคลงใจหรือไม่
ส่วนตัวเนี่ยเอาใจช่วยคุณเศรษฐาแต่เมื่อความจริงมันก็ต้องคือความจริง
สวตอนนี้หนักใจแทนคุณเศรษฐาเพราะผู้ที่จะมาเป็นนายมนตรีนั้น
เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวเลยแต่คุณเศรษฐาจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะฉะนั้นสวต้องใช้มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ในการพิจารณาให้รอบคอบ
ส่วนจะให้สวไปบอกเพื่อไทยว่าอย่าส่งชื่อคุณเศรษฐาเลยนะ
อันนี้มันคงไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของสว
แต่รอบสามถ้าหากว่ายังยังเป็นคุณเศรษฐาเนี่ย ผมฟังหลายๆฝ่าย
โดยเฉพาะสวเนี่ย ก็ หนักใจแทนฮะหนักใจแทน
แต่คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยอย่างน้อย
ต้องมี ความ เรื่องใสสะอาด
นะครับเกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก

การโหวตนายกเนี่ยไม่มั่นใจว่าคุณเศรษฐาจะผ่านหรือไม่
โดยขอเป็นหมอเดาบอกว่านายกเนี่ยจะไม่ชื่ออนุทินก็ชื่อพลเอกประวิตร
อย่างมากก็เดาไม่ถูกก็หน้าแตก

ท่านบอกว่าเหลืออีกไม่ถึงสิบเดือนคุณจะมาไล่อะไรผม